จากธนาคารกรุงเทพ
เดี๋ยวคุณ

ก็เวลาเวลาทานก๋วยเตี๋ยวมันต้อง

เหมือนพวกกำลังภายในหนังจีน

เพราะว่าเดี๋ยวในช่วงนี้จะพาไปทานบุฟเฟ่
เมื่อกี้พูดถึงก๋วยเตี๋ยว เพราะฉะนั้นนะคะเป็นทั้งบุฟเฟ่

ราคายี่สิบเก้าบาทมันจะหาได้ที่ไหนหาได้ที่นี่เลย
ปกติก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณชามละสามสิบ สี่สิบห้าประมาณนี้
ใช่แล้วแต่ว่านี่ ยี่สิบเก้า บาททานจนพุงแตกก็ได้
ร้านนี้อยู่ริมถนนสาย สามศูนย์สี่ บ้านทุ่งจันทร์ อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา
มีร้านก๋วยเตี๋ยวที่ผู้คนเนี่ยผ่านไปมาต้องแวะอุดหนุนฝากท้องกับความอิ่มอร่อยในราคา ยี่สิบเก้า บาทนะคะ
ชื่อร้านว่าร้านนายพันธุ๋ยเตี๋ยวไก่มะละ เขาจะบอกว่าก๋วยเตี๋ยวไก่อะมะละ
ไม่ใช่ มะระ คือมีมะระฝานมะระตุ๋นมาให้ทานด้วย
ไม่ใช่มาแล้ว ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ ไม่ใช่นะร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะคะ
เป็นบุฟเฟ่ที่เติมเครื่องได้แบบไม่อั้นเลยโดยทางร้านเนี่ยเขาจะตุ๋นข้อไก่แล้วก็เอ่อ
พวกเครื่องต่างไว้ในเครื่องตุ๋นยาจีนไว้ให้ลูกค้าตักทานแบบนี้คุณ
ตักทานกันแบบบุฟเฟ่เลยรวมถึงผักสดนานาชนิดนะคะก็ตักทานกันได้
นายสัมพันธ์นะคะชดพรามราชวัย สี่สิบเจ็ด ปีเจ้าของร้านเขาเล่าให้ฟังว่า
เดิมทีเนี่ยขายไก่ย่างไม้ละห้าบาทอยู่ในตลาดสดเทศบาลเมืองปักธงชัย
แต่ก็มีปัญหาคือว่าบริเวณร้านที่ขายไก่ย่างเนี่ยมันดันไปอยู่ใกล้กับร้านขายเสื้อผ้า
มันก็เลยเกิดปัญหาตรงที่ควันแล้วก็กลิ่นจากการปิ้งไก่ไปติดเสื้อผ้าร้านข้าง
ก็เลยตัดสินใจเลิกขายไก่ย่างดีกว่าแล้วก็มาเช่าที่ริมถนนตรงนี้นะคะ
เปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวไก่มะระแบบบุฟเฟ่ในราคายี่สิบเก้าบาทอย่างที่บอกไป
ลูกค้าก็จะได้รับก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นชามแรกซึ่งก็จะมีเนื้อไก่ตีนไก่หรือว่าเท้าไก่นี่แหละนะ
ใส่ให้มาก่อนจากนั้นลูกค้าสามารถเดินเติมข้อไก่ได้คุณ
ทางร้านเขาจะวางไว้ให้แบบนี้แหละค่ะเติมได้แบบไม่อั้นเลยทานกันแบบไม่ต้องกลัวโรคเกาะเลยนะคะ

ก็ได้หมดได้หมดนะคะไม่ต้องกลัวกันเลยทีเดียว
รวมถึงมะละแล้วก็ผักสดเนี่ยก็เติมได้ฟรีไม่อั้นด้วยเช่นเดียวกัน
ราคาย้ำอีกทีละกัน ยี่สิบเก้า บาท เปิดขายทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงเป็นต้นไป
ยี่สิบเก้าบาทเนี่ยยังมีกำไรเหลือเลยนะคุณ
แปลว่าเขาขอแค่แบบพอเพียงเนี่ยเท่านี้ก็เพียงพอแล้ว
โอ้โหคุณผู้ชมเห็นมาในเบรกนี้

ก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่ไลน์กันมาเพียบเลยแหม
แสดงว่าถูกอกถูกใจเช่นเดียวกันกับเราสอง

ก็ลองไปทานกันดูได้นะคะยี่สิบเก้าบาท

เอาล่ะแค่ก๋วยเตี๋ยวนี่ยังไม่พอไปทานของขาวมาแล้ว
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะพาไปทานอีกที่หนึ่ง

เป็นไอศครีมที่จัดหนักได้จัดเต็มเหมือนกัน

ร้านนี้จริงเขาดังอยู่ที่จังหวัดอายุทยาแต่ว่าโดนเหมาไปขายอยู่ที่จังหวัดอ่างทอง

นี่แหละเข้าคิวยังก็แจกฟรี

แต่เดี๋ยวจะเล่าที่มาที่ไปว่าทำไมถึงฟรี
มาดูกันก่อนนะครับไอศครีมบุฟเฟ่ไฮโซของนายกัมพลสุวรรณประเสริฐอายุ ห้าสิบสาม ปีเจ้าของร้านไอศครีมเจ้าดังแห่งจังหวัดอยุธยา
โอ้โหที่เขาดังเพราะว่าคนขายเนี่ยแต่งชุดสุดเท่สะดุดตาใส่สูทผูกเน็กไทสวมกางเกงสแล็กขายาวรองเท้าหนังยืนตักไอศครีมนี่

โอ้ถูกอกถูกใจผู้ที่มาชิมกันนักแลล่ะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยที่เป็นข่าวเขาบอกว่ายืนตักไอศกรีมให้กับชาวบ้านตำบลโผงเพงอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง ไปขายที่นั่นไง มีคนเหมาไป
แล้วก็ที่หน้าร้านเนี่ยเขาติดป้ายบอกลูกค้าให้หยิบถ้วยแล้วก็ตักเครื่องใส่ได้เองตามอำเภอใจเลย
คือมีหน้าที่ตักไอศครีมใส่ถ้วยให้เท่านั้น
ใช่ เครื่องของเขาก็มีให้ไม่อั้นทั้งข้าวเหนียวข้าวโพดถั่วเหลืองสับปะรดมันเชื่อมและที่ขาดไม่ได้ลูกชิด

ใช่ครับจะใส่ครบทุกอย่างจะใส่เท่าไหร่ก็ได้ขอให้ใส่แล้วมันอยู่ในแก้วอย่าไปหก
ว่าใส่เครื่องเต็มถ้วยแล้วก็ไม่ต้องใส่ไอติม

สำหรับงานนี้นะครับเขาบอกว่าชิมกันได้ฟรีอย่างที่ผมบอก
เพราะว่าทางผู้ใหญ่ใจดีขององค์การบริหารส่วนตำบลผงเพง
เหมามาแจกชาวบ้านนะครับที่เข้าร่วมโครงการจังหวัดเคลื่อนที่
เป็นที่ถูกอกถูกใจผู้ที่มาเข้าคิวรอชิมอย่างมาก
เจ้าของร้านไอศครีมบุฟเฟ่ไฮโซบอกว่าขายไอศครีมที่จังหวัดอายุทยามานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว
ก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นพ่อค้าขายไอศกรีมธรรมดาแต่ก็ขายไม่ค่อยดีกระทั่ง
เกิดแนวความคิดเรื่องของการแต่งกายเพื่อสร้างจุดเด่นและสีสันดึงดูดลูกค้า
จนเป็นที่ฮือฮาของชาวบ้านแล้วก็พากันตั้งชื่อว่าไอศครีมไฮโซ
ก็เลยมาคิดทำรถแบบนี้ขึ้นมา
ตอนแรกก็ขายธรรมดานะไม่ได้เป็นบุฟเฟ่
พอใส่แต่งตัวใส่สูตรของแท้นี่ออกไปขายลูกค้า
เยอะเยอะเป็นหลายเท่าของของเมื่อก่อน

ปล่อยให้ตักเองก็เป็นบุฟเฟ่มาเลย
ที่มาที่ไปมันเป็นอย่างนี้นี่เอง ลูกค้าเข้ามาเยอะไง ตักไม่ทันนั่นเอง
โอ้ยมัวใส่เครื่องด้วยเนี่ยมันไม่ทันก็เลย
เอางั้นผมตักเฉพาะไอศครีมให้แล้วคุณลูกค้าคุณไปใส่เครื่องเอาเลย

ยานะแต่บางวันก็จะมีคนเหมาไปออกงาน
ตามจังหวัดต่างซึ่งก็ได้รับความสนใจจากชาวบ้าน
พากันไปแห่ชิมกันจำนวนมากเลยทีเดียวล่ะครับ
อย่างนี้ก็เหมาไปขายที่อ่างทอง
แต่ปกติแล้วคุณพี่เขาขายอยู่ที่อายุทยาที่เดียวนะคะ
ถ้าเป็นไปได้อยากให้น้องใบตองเหมามาขายที่ไทยรัฐทีวี
ทำไมคุณชนะไม่เหมาดิฉันจะได้ทานด้วย
มีคุณผู้ชมเป็นห่วงพาไปดูบุฟเฟ่บ่อย
ระวังผอมนะพิธีกรทั้งสอง

ทั้งสวยแล้วก็รวยมาก
สวยแล้วรวยมากก็เลยต้องเลี้ยงคุณเหรอคะ?
ดิฉันเป็นผู้หญิงเสียสละได้ให้คุณชนะเลี้ยง

คุณผู้ชมยังไลน์มาอย่างต่อเนื่องโอ้โหบอกว่าไอศครีมน่าทานมาก

ถูกต้องมีบางคนบอกว่าอยู่มีนบุรีแต่ว่าอยากทานทำไงดี
อายุทยาค่ะน่าจะได้ทานนะ
ตระเวนขายอยู่ในจังหวัดอายุทยา ใช่เอาล่ะมาพูดถึงเรื่องราวของนวัตกรรมใหม่กัน
โอ้โหนวัตกรรมใหม่คืออะไรครับเครื่องออกกำลังกาย
เป็นนวัตกรรมแล้วก็เทคโนโลยีในการวัดคุณภาพของเมล็ด
ผมไปมาผมไปมานี่เองนะครับ ในช่วงของมหัศจรรย์แห่งเมล็ดพันธุ์ เออทำเป็นลืม
เดี๋ยวผมจะพาไปนะครับไปยังศูนย์ที่เขาวิจัยเมล็ดพันธุ์
แล้วจะทำยังไงให้เมล็ดพันธุ์มันงอกทุกเม็ดเลย
ได้คุณภาพมีคุณภาพด้วยไปติดตามได้ในช่วงนี้ครับ
ช่วงมหัศจรรย์แห่งเมล็ดพันธุ์
คุณผู้ชมครับที่ผมเดินด้อมๆมองๆอยู่ในห้องแลบนี้
ผมไม่ได้หาอะไรนะกำลังหานักวิจัยมือหนึ่งมือทองของที่นี่นะครับ
ซึ่งตอนนี้เจอแล้วสวัสดีครับ
เดี๋ยวแนะนำกันก่อนคนนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
นั่นก็คือดรสุมิตรากันตรง
ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทเจียไตจำกัดสวัสดี
อย่างเป็นทางการอีกครั้ง นะครับขอ อนุญาตเรียกพี่สุดมิตราแล้วกัน ค่ะสวัสดีเช่น กันค่ะ ได้ค่ะ ยินดีค่ะ
ที่นี่เป็นที่หลักที่แรก
ในการดูเมล็ดพันธุ์ของเจียไตเลยใช่ไหมครับ?

อ่า คือศูนย์ปฏิบัติการเมล็ดพันธุ์

กิจกรรมที่นี่เรามีทั้งส่วนที่เป็นแลบ

ครับ ก็คือเมล็ดทั้งหมดที่ผ่านเข้ามา
ในกระบวนการคัดเลือกทั้งหลายเนี่ยอยู่ในโรงงาน
แล้วที่นี่จะเป็นแล็บควบคุมคุณภาพ

เพราะฉะนั้นขั้นตอนในการคัดสรรเมล็ดพันธุ
แต่ละอย่างเนี่ยมันมีขั้นตอนมากน้อยแค่ไหนแล้วครับแล้วก็ละเอียดแค่ไหนเกิด
หน้าที่ของแลบประกันคุณภาพก็เข้าไปดู
ว่าสินค้าที่เข้ามาเนี่ยได้คุณภาพตามที่เราตั้งเกณฑ์ไว้ไหม ครับ
แล้วเมล็ดพันธุ์ก็จะผ่านกระบวนการปรับปรุงในโรงงาน
เอามาตรวจ ดูความงอกความชื้น ความตรงต่อสายพันธุ์ ครับ ครับ
ซึ่งขั้นตอนการตรวจค่อนข้างจะละเอียดนะคะ
อย่างที่เห็นว่าเรามีแล็บที่ทันสมัย
แล้วก็ตรวจดูในรายละเอียดมากมายที่เราตั้งมาตรฐานไว้
เอาล่ะพอเราได้มาหมดแล้ว
เมล็ดพันธุ์ที่ดีไม่มีความชื้น

ขั้นตอนต่อไปก่อนที่จะถูกบรรจุลงไปในกระป๋องแบบนี้
ไปทำการเพิ่มมูลค่านะคะในเมล็ด ยังไงฮะ

เกราะค่ะเมล็ดเมลอนที่เราเคยเห็นมันจะเป็นสีขาว

แต่ว่าสิ่งที่เราทำให้กับลูกค้านี่คือเราเอามาเหมือนใส่เกราะค่ะ

ป้องกันโรคในดิน แล้วก็ต้นใหญ่ความงอกดี แล้วก็ต้นแข็งแรงค่ะ ครับ
แต่ละสีมันก็ไม่สวยไม่เหมือนกัน

อันนี้สำหรับเมลอน อันนี้สำหรับพริกอืม

อ๋อ ครับ ค่ะซึ่งโรคเขาไม่เหมือนกัน ธรรมชาติไม่เหมือนกัน

ที่นี่ต้องบอกเลยว่าเป็นแล็บที่ได้รับมาตรฐานด้วย
ถูกต้องค่ะ เราเป็นแลบที่ได้รับการรับรองจากเอ่ ครับ
ซึ่งตรงนี้เราได้รับการรับรองมาจะแปดปีแล้วค่ะ
ก็คือเราอยู่ในมาตรฐานโลกเนี่ยมานานแล้วค่ะ
เมล็ดพันธุ์ของเฮียไตคุณภาพเขาดีจริง
ช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนะครับดรสุมิตรากันตรงมากๆเลยนะครับ
ที่ร่วมพูดคุยกับเราแล้วก็ให้ความรู้ในวันนี้
ขอบคุณมากเลยครับในช่วงมาตรฐานแห่งเมล็ดปั่นนะครับอาทิตย์หน้า
จะเป็นเรื่องอะไรติดตามกันได้นะครับในช่วงของตลอดข่าวครับ
โอ้โห คุณดูดีมาก ดูเป็นนักวิชาการ

มีคุณผู้ชมบอกว่านึกว่าดรชนะเห็นใส่เสื้อกราวเข้าไปแบบนี้
มันเป็นการรักษาความสะอาดในนั้นมันต้องสะอาดที่สุด
เพราะว่าแต่ละเมล็ดพันธุ์เขาก็อ่อนแออยู่ไง
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูแลอย่างดีเพื่อที่จะได้เมล็ดพันธุ์ที่ดีนะครับ
ส่งต่อให้กับเกษตรกรในการที่จะปลูกพืชพันธุ์มาให้กับเราได้รับประทาน
ถูกต้องเอาล่ะช่วงนี้เดี๋ยวพักกันก่อนครู่เดียว
คุณผู้ชมช่วงหน้านะคะบอกเลยว่าของกินยังรออยู่อีกเพียบเลย
รับประกันว่ามากันแบบจุใจแน่นอนสักครู่ค่ะ